คุณผู้ชมครับในช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปฟังมุมมองของกรมทรัพย์สินทางปัญญากันบ้างนะครับ
เพราะว่าจากกระแสข่าวก่อนหน้านี้ผู้ประกอบการเองก็ออกมานำเสนอในมุมของผู้ประกอบการ
ผู้บริหารของธุรกิจเพลงของค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ก็ออกมานำเสนอให้สัมภาษณ์แล้วต่อเรื่องที่เกิดขึ้น
คราวนี้กรมทรัพย์สินทางปัญญาจะพูดถึงเรื่องนี้อย่างไร
เราพูดคุยกันกับผู้อำนวยการสำนักกฎหมายกรมทรัพย์สินทางปัญญา
นะครับคุณนุสรากาญจนกูลครับสวัสดีครับคุณคุณนุสราครับ

เอาคำถามใหญ่ก่อนว่าถ้าเปิดเพลงในร้านอาหาร
ร้านเครื่องดื่มร้านกาแฟต่างเหล่านี้ ละเมิดลิขสิทธิ์
ผิดกฎหมายไหมครับ ก่อนที่จะให้คำตอบนะคะ อยากจะเรียนทุกท่านไว้อย่างนี้ว่า
เวลาที่เราจะดูว่าอะไรเนี่ยมันละเมิดไหมเราต้องมาดูหลักก่อนว่า
สิทธิเจ้าของเขามีเนี่ยเขามีสิทธิอะไรบ้างนะคะ
กฎหมายบอกเอาไว้นะคะว่าหลักว่าเขามีสิทธิ์ในการทำซ้ำดัดแปลงเผยแพร่ต่อสาธารณชน
อันนี้คือหลัก สิทธิใหญ่ๆนะคะ เวลาที่เราเอาไปใช้เนี่ย
โดยฟรีนะคะมันมีข้อยกเว้นสามารถใช้ได้โดยที่ไม่ต้องขออนุญาต
เฉพาะในบางกรณีที่กฎหมายอนุญาต ยกตัวอย่างเช่นเป็นการใช้เพื่อวิจัยศึกษา
ไม่ได้หากำไรเป็นการใช้เพื่อประโยชน์ของตัวเองของครอบครัวหรือว่าญาติสนิท
กฎหมายใช้คำนี้จริงเลยว่าใช้ตัวเองครอบครัวหรือญาติสนิท
ทั้งนี้การกระทำทั้งหมดเนี่ยมันต้องไม่ขัดต่อการแสวงหาประโยชน์ตามปกติของเจ้าของลิขสิทธิ์
แล้วก็ไม่ต้องกระทบกระเทือนถึงสิทธิอันชอบด้วยกฎหมายของเจ้าของลิขสิทธิ์เกินสมควร
ฉะนั้นการใช้ในกรณีที่กฎหมายไม่ได้ไม่ได้อนุญาตเนี่ยย่อมถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์
มาดูในคำถามที่บอกว่าเป็นการใช้โดยร้านผู้ประกอบการต่างๆเนี่ย ครับ
การใช้ลักษณะอย่างนั้นเนี่ยเราไม่ได้มองว่าเป็นการใช้เพื่อส่วนตัว
เพราะว่ามีผู้มารับบริการมาได้ฟังเพลงได้รับความบันเทิงความสุขจากเพลงเหมือนกันนะคะ
อันนี้คิดว่าถ้าเราคิดกันง่ายๆเนี่ย ร้านอาหารที่อาจจะ หรือร้านกาแฟนะคะที่มีเพลง
มันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่ามีความสุขมากกว่า แล้วก็ประโยชน์ตรงนั้นที่ได้
ก็คือเราอยากจะเข้าไปร้านนั้นมากกว่า
ตอบว่าการใช้ในลักษณะอย่างนั้นเนี่ยเราเรียกว่าเป็นการเผยแพร่ต่อสาธารณชน
ซึ่งไม่เข้าข้อยกเว้นที่กฎหมายให้
ฉะนั้นการใช้โดยปกติแล้วจะต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าของก่อน
ท่านผอครับถ้าอย่างนั้นผมถามเพิ่มเติมนิดหนึ่งเป็นข้อๆเลยแล้วกันว่าถ้าให้คุณผู้ชมเข้าใจง่ายๆมากขึ้นคือภาพใหญ่ใจความ
ถ้าเกิดว่าเป็นการเปิดเพลงแล้ว อาจจะช่วยดึงลูกค้าเข้าร้าน
นี่ถือว่าไม่เข้าข่ายตามที่กฎหมายกำหนดถือว่าก็พูดง่ายๆก็คือว่าก็เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ถูกไหมครับ
การใช้ในลักษณะที่เป็นการเผยแพร่ต่อสาธารณชนและไม่ได้รับอนุญาต ถือว่าเป็นการละเมิดค่ะครับ
คราวนี้ถ้าเกิดว่าสมมุติผมเป็นเจ้าของร้าน ผมเปิดแผ่นแท้ซื้อมาแบบถูกกฎหมายสนับสนุนศิลปินเลย ดาวน์โหลดมาแบบถูกกฎหมายจ่ายเงินทุกบาททุกสตางค์แล้วเปิดในร้านผิดไหมครับ
ถ้าเราได้รับอนุญาตเพียงดาวน์โหลด เพียงทำซ้ำเราก็ทำได้เท่านั้นเท่าที่กฎหมาย เท่าที่เจ้าของสิทธิ์เขาให้อะค่ะ ถ้าเผื่อว่าเราใช้เกินกว่าที่เจ้าของเขาให้เนี่ย ก็ไม่ได้อีกแหละ
คือถ้าเกิดฟังคนเดียวฟังกับญาติสนิทใกล้ชิดจ
นะคะสำหรับใช้เพื่อตัวเองเท่านั้นนะคะ
แต่ถ้าเกิดว่านำมาเปิดในร้านที่ใหญ่ขึ้นมีผู้คนมีลูกค้าต่างๆ
อันนี้ก็เข้าข่ายคือละเมิดลิขสิทธิ์เหมือนกัน
แม้จะเป็นแผ่นแท้ดาวน์โหลดมาเสียเงินก็ตามแต่
ใช่ค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยเรียนอย่างนี้นะคะว่า
ไม่ใช่เป็นเฉพาะกฎหมายบ้านเราอันนี้เป็นหลักสากล
เป็นสิ่งที่เราทำตามพันธกรณีทำตามมาตรฐานสากลที่ทุกประเทศเนี่ย
ก็มีเหมือนกัน ค่ะ ครับ ท่านผอครับวันนี้ถามเยอะนิดนึง

ถ้าผมเปิดจากวิทยุล่ะครับ คลื่นต่างๆที่เขาเปิดเพลงกันอยู่แล้ว
มีดีเจจัดรายการเปิดเพลงแล้วบังเอิญว่าก็ไม่อยากให้ร้านเงียบเกินไป
วิทยุสักหน่อยกระจายเสียงให้มันดังขึ้นสักนิดนึง
ผิดไหมครับ ไม่ต่างกัน ก็ถือว่า ไม่ต่างกัน เหมือนกัน
ละเมิดลิขสิทธิ์เหมือน กันแบบนี้ก็ผิด ใช่ ก็คือใช่ค่ะคือในในทุกการใช้ที่เป็นการ ใช้ ครับ
ไม่ใช่เพื่อส่วนตัวแม้เป็นวิทยุเนี่ยเราคนฟังทั่วไปคนไทย
เฉพาะคนไทยทั่วไปฟังแล้วอาจจะตกใจนิดนึง
มันมีอย่างนี้ด้วยหรือครับแต่ว่าถ้าถามว่าตามหลักกฎหมายมีไหม
มันเป็นอย่างนี้แต่ถามว่าเอ๊ะทำไมเราก็ใช้กันมาได้นักต่อนัก
ไม่เห็นมีปัญหาเลย ก็อยากจะเรียนว่าคือที่ผ่านมาเนี่ย ครับ
เจ้าของสิทธิ์ก็อาจจะ ไม่ไม่เข้มงวด กับการบังคับใช้สิทธิ์ของตัวเองนะคะ
และผลประโยชน์ในเรื่องของธุรกิจในเชิงของการใช้ตรงนี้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

เมื่อกี้เป็นร้านอาหารร้านกาแฟร้านเครื่องดื่มแล้ว
เดี๋ยวบนรถจะเงียบเกินไปเปิดวิทยุให้ผู้โดยสารฟังผู้
บอกว่าอยากจะฟังเพลงเองเหมือนกันขอให้เปิดหน่อย

ไม่มีได้ยินแต่เสียงลมหายใจนะครับท่านผอ.

อย่างเช่นเป็นบริษัททัวร์

และทุกครั้งเนี่ยคุณเปิดเพลงอันนั้นเนี่ย
คุณมีแผ่นนั้นแหละที่ซื้อมาโดยถูกต้อง

นั่งฟังไปกลับกรุงเทพเชียงใหม่
ตลอดระยะเวลาทั้งเดือนทั้งปีเนี่ย

แต่แท็กซี่เนี่ยเข้าใจว่าเจ้าของสิทธิ์เขา

จะบอกว่าบางทีวันนี้เนี่ยทุกคนอาจจะ
รู้สึกว่าทำไมมันเยอะต่อชีวิตเหลือเกิน
แต่ว่ามันไม่ใช่ทุกกรณี

ส่งผลต่อรายได้ของเขาตรงนั้น

ไปถึงบรรดาผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆทุกประเภทเลยนะครับ
ถ้ายังอยากจะเปิดเพลงต่อไปเนี่ยต้องทำอย่างไร
แล้วแนวทางการประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ประกอบการ

ให้เราคิดเลยว่าต้นทุนที่จะเกิดขึ้นอย่างหนึ่ง

มันต้องเป็นต้นทุนแน่นอนนะคะ
ให้ลองคำนวณดูว่า
เราสามารถที่จะจ่ายได้แค่ไหน

ดูข้อมูลตรงนี้ได้ติดต่อเข้าไป
และในส่วนของกรมทรัพย์สินทางปัญญาเองนะคะ
เราเราตระหนักถึงความสำคัญตรงนี้ว่า
มีคนไทยจำนวนมากเลย
ที่ยังอาจจะไม่เข้าใจนะคะ
เราก็มีแนวทางประชาสัมพันธ์ต่าง
เราอาจจะยังทำได้ไม่ดีพอนะคะ
แต่ว่าเราทำอยู่แล้วก็ทำต่อไป
ในการที่จะให้คนเข้าใจเข้าถึง
รวมทั้งเราก็หวังว่าสื่อต่างนะคะ

ก็จะช่วยเป็นกระบอกเสียงกระบอกเป็นช่องทางที่

สายด่วนคือหนึ่งสามหกแปดนะคะ หนึ่งสามหกแปด

ผู้อำนวยการสำนักกฎหมายของกรมทรัพย์สินทางปัญญา